ลูกนายกเทศมนตรีถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่จังหวัดน่านนะครับ
คือพอเขาถูกยิงเนี่ยเขาฝืนขับรถจนเสียหลักตกข้างทาง
ก่อนจะตะเกียกตะกายไปขอความช่วยเหลือ
แล้วจากหลักฐานในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะถูกลวงมายิงหรือเปล่า
อ่าตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะฮะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
ดูกล้องวงจรปิดก่อนนะครับห้าทุ่มเจ็ดพฤศจิกายน
ขับผ่านกล้องตัวนี้ไปอย่างช้าช้า นี่นะฮะ
ห่างจากถนนยันตรกิจโกศล
สายน่านเวียงสานะครับ เขตพื้นที่หมู่สี่ตำบล น้ำปั้ว
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสักสองกิโลเมตร
จากนั้นอีกระยะหนึ่งเนี่ยจะเห็นรถขับผ่านไป
อ่านี่คนเจ็บนะฮะชื่อเมฆนะฮะแล้วมีกล้องอีกตัวนึงเนี่ย
ที่จะเห็นตอนที่ขับผ่านไป มีอยู่สองตัวสองจุดนะฮะ
ห้าทุ่มกว่านะฮะเจ็ดพฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับ
ที่เราเห็นรถเขาขับผ่านไปตรงนี้นะฮะตำรวจสพเวียงสาได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนบาดเจ็บขับรถตกข้างทางอืมนี่พอมาตรวจสอบเนี่ย
ก็พบว่าคนขับรถที่บาดเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ารถตกข้างทางแล้วบาดเจ็บนะ
ถูกยิงด้วยนะครับ จักรพงศ์ต่างใจนะฮะชื่อเล่นชื่อเมฆ อายุสี่สิบสองปีนะครับ
ถูกยิงกระสุนเข้าต้นแขนขวาเข้าแก้มซ้ายทะลุแก้มขวา
กรามซ้ายนี่แตกแขนซ้าย ก็หัก บาดเจ็บสาหัสนะครับ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเวียงสา แล้วต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลน่าน

กู้ภัยของอบต น้ำปั้วนะฮะที่เป็นคนพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
พี่เฉลิมพรวันนี้ก็พาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าห้าทุ่มกว่าเนี่ย เขาได้รับแจ้งเหตุก็เดินทางมา
มาถึงเนี่ยเจอเมฆคนเจ็บเนี่ยกำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาจากข้างทาง
สภาพเลือดท่วมตัวโดยเฉพาะใบหน้า ทีแรกก็คิดว่า
พอจะพาไปเนี่ยเหมือนกับเขากังวล
พี่เฉลิมพรนี่เขาเป็นพี่เฉลิมเนี่ยเขาเป็นกู้ภัยใช่ไหมพอเข้าไปช่วยเนี่ย
เมฆเขาบอกอาจจะพาผมไปไหนจะพาไปไหนเหมือนกับเขาเขากังวล
ระแวงว่าจะมีคนเนี่ยกลับมาไล่ยิงหรือเปล่า แกเดินแกไปนอนอยู่ท่านบน บนถนนน่ะ ครับไปนอนอยู่ท่านขอความ บนคูข้างบนถนน ตะเกียกตะกายขึ้นไป
ช่วยเหลือ พอดีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาเลยโทรแจ้งศูนย์ ค่ะ ท่าทางแกเป็นยังไง เลือดท่วมตัวหมดอะเขาระแวงตลอด ระแวงกว่าเขามายิงซ้ำมานี่ซ้ำ ถือว่าอุกอาจมากนะฮะคดีนี้นะครับตำรวจวัน
เรียกประชุมทันทีนะฮะเพื่อสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วสุดท้ายก็ รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดน่าน อนุมัติหมายจับ ผู้ก่อเหตุนะฮะตอนนี้รู้แล้วนะฮะ คือธนกฤษคำรัฐอา
ข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนด้วยนะครับ
ธนกฤษนี่เป็นคนอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนี่แหละ
คือตัวของเมฆคนเจ็บเนี่ยแม้จะเจ็บหนักนะฮะ
ตอนนี้ สาหัสอยู่เนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าเขาก็ยังไม่สามารถให้การอะไรได้
เพราะที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนมันเข้าแก้ม อ่านี่ฮะ ใช่ตรงปากอะค่ะ
แต่เขาเขียนฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบ การเขียนเท่าที่เขาจะเขียนได้ในช่วงที่เขาเจ็บหนักเนี่ยนะ เนี่ยเขียนแบบเนี้ย
เป็นการพยายามเขียนชื่อคนก่อเหตุลงในกระดาษ เอ สี่ เขาเขียนสองแผ่นนะฮะ
คือใจความเนี่ยพอแกะแล้วเนี่ยบอกว่าโฟนติดคุกท่าวังผา
อีกแผ่นหนึ่งเขียนบอกกระเทย อืม นี่เป็นสิ่งที่เขาเขาให้การผ่านการเขียน ให้กับเจ้าหน้าที่
จากการตรวจสอบทรัพย์สินในกระเป๋าของคนเจ็บนะครับเจอโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
มีกระสุนปืน มีถุงยางอนามัยอยู่สี่ชิ้น มียาไวอากร้าด้วย
รายชื่อในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ของคนเจ็บบันทึกชื่อโฟนนะฮะเหมือนที่เขาเขียนไว้เลยนะฮะ
ชื่อเดียวกันเลยนะ อ่า แต่ชื่อเนี่ย บันทึกว่า เอ้ยโฟนท่าวังผา
แล้วกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนเขียนโฟนติดคุกท่าวังผา ค่ะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ยังให้เมฆเนี่ย
เขาดูภาพของโฟนจากทะเบียนราชนะฮะหลังจากที่เขาเขียนชื่อใช่ไหมอันนี้อีกแผ่นหนึ่งนะ
ที่เขียนว่ากระเทยเนี่ยนะ แล้วพอในมือถือเขามีบันทึกชื่อโฟนใช่ไหม อ่าค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปสืบหาคือใครโฟนท่าวังผาอะไรยังไง
ก็เอาภาพของโฟนจากทะเบียนราชเนี่ย มาให้เมฆคนเจ็บดูเพราะเขาพูดไม่ได้
เขาพยักหน้าฮะ เหมือนกับยืนยันว่าคนนี้นี่แหละคือคนยิง อืมค่ะ
ส่วนคนที่มาช่วยสอบถามคนเจ็บเนี่ย เพื่อจะให้บอกเบาะแสต่างก็คือพ่อของคนเจ็บ
พ่อของคนเจ็บเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนขึงนะฮะ

ก็คือนายจรรย์ต่างใจนะฮะที่มาช่วยสอบถามลูกชาย เพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โทรศัพท์ของเมฆคนเจ็บเนี่ยเขามีสองเครื่องนะอีกเครื่องนึงเนี่ย เจ้าหน้าที่ไปเจอ
ติด มีรูปยาไอซ์มีอุปกรณ์เสพยามีการนัดพบกัน อ่า นี่นะฮะ อืม
ชื่อดาใช่ไหม อ่า เขาถามนะ อ่าเราใช้เป็นนามสมมุติกันแล้วกันนะ อ่ามี
การถามกันว่าเออเอานี่ได้ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบมีเยอะ เพราะทางนี้เขาแบ่งกันก็
เลยต้องสั่งสำเร็จมา แล้วก็มีการส่งรูปอุปกรณ์เสพยา จน
ทุ่มยี่สิบสี่นาที ผู้บาดเจ็บก็คือเมฆนะฮะก็ถามอีกฝ่ายว่า
เมื่อไหร่จะมาผมรอนานแล้วพรุ่งนี้มีงาน แล้วก็มีการวีดีโอ
คอหากัน ตอนสี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที แล้วก่อนที่เมฆจะออกจากบ้านเนี่ยตอน
ทุ่มเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะเมฆบอกกับครอบครัวว่าจะออกไปซื้อ
น้ำมันให้เพื่อน มันก็เลยมีเหตุให้เชื่อได้ว่า คนที่ชื่อโฟน
กับคนที่ชื่อดาที่คุยกันเนี่ย เป็นเพื่อนที่ไปซื้อน้ำมันไป
ให้เนี่ย คือมันยังไง ค่ะ อ่าและประวัติของเมฆกับโฟนก็เคยถูกดำเนิน
คดีข้อหายาเสพติดเข้าเรือนจำเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดเขาก็รู้จักกัน
คาดว่าหลังพ้นโทษมาอาจจะมีการติดต่อซื้อขายยาเสพติด
กันอีกแล้วก็อาจจะมีการขัดผลประโยชน์กัน พ่อของเมฆคนเจ็บ
บอกว่ารถน้ำมันหมด จากนั้นไม่รู้ว่าใครเนี่ยโทรมาบอกข่าว
ลูกตอนแรกคิดว่าแค่อุบัติเหตุรถตกถนน พ่อบอกว่ามือปืน
เนี่ยคงจะไม่ใช่มืออาชีพลูกชายก็เลยรอดตายมาได้ส่วนตัว
ในโฟนเนี่ยพ่อไม่เคยรู้จักกับโฟนลูกไม่เคยเล่าให้ฟัง
ด้วยว่าเป็นใครอะไรยังไงมีปัญหาอะไรกันพ่อก็เลยไม่รู้

แม่ก็ได้ว่าจะมาซื้อน้ำมันมด ซื้อน้ำมันให้กินบอกบอกพี่

มาเหลือนะพอรูปผู้ต้องสงสัยไปให้ดูเนี่ยคือตัวของผู้บาดเจ็บก็ชี้ได้เลย มันก็

ที่บ้านห้วยโป่งตะบนตานชุมอำเภอท่าวังผานะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบแปดกิโลเมตร
วันนี้บ้านปิดไม่มีใครอยู่นะฮะ ค่ะ นี่คุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จักโฟนนะฮะพอให้ดูรูปถ่ายเขาบอกอุ้ยคนนี้ชื่อโดด
เมื่อสามวันก่อนยังอยู่บ้านขี่จักรยานยนต์ไปมาอยู่เลย
แต่ไม่ได้คุยอะไรกันแล้วไม่เจอตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เคยเห็นหน้าก็ โดด โดด นายธนกิจเนี่ยนะ ชื่ออะไรนะคะ เจ้าเมื่อวานเห็นเขาไหมเมื่อวานหรือเมื่อวัน
ทีนี้ก็เลยแม่ไม่รู้ถ้าคนเจ็บเขาบอกชื่อโฟน
แต่ชาวบ้านบอกชื่อโดดแต่ก็คือธนกฤษนั่นแหละที่ออกหมายจับ
ชุดสืบสวนก็กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ เชื่อว่ายังคงกบดานอยู่ในพื้นที่นะครับ
เมื่อวานนี้ พบว่าเบาะแสสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ของในโฟนนี่หายไป
ส่วนยานพานะที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็หลบหนียังระบุชัดเจนไม่ได้
ส่วนคนเจ็บนะครับตอนนี้แพทย์ผ่าตัด กระสุนฝังในเนี่ยบริเวณกรามแล้วให้แล้วนะฮะ
แต่ยังไม่สามารถพูดได้นะครับคงต้องพักฟื้นอีกหลายวัน
ขณะเดียวกันวันนี้ทีมชุดเฉพาะกิจตำรวจจังหวัดน่านนะครับ
ก็ออกติดตามตัวคนก่อเหตุอีกหลายพื้นที่
โดยเมื่อเช้ามืดเนี่ยได้เข้าไปตรวจค้นกระท่อมกลางสวนยางพารา ที่คาดว่าในโฟนเนี่ยอาศัยอยู่
แล้วไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หลายปลอก แล้วมีการเผาทำลายวัตถุบางอย่างด้วย
ก็เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน ตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้นะฮะคนร้าย